มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปแก้ปีชงนะฮะ
ซึ่งเป็นความเชื่อในแบบแผนของชาวจีนเขานะครับ
หลายคนพูดถึงปีชงกันเยอะเหลือเกินฮะ

เชื่อว่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าการเสริมดวงชะตาการแก้ปีชง
อย่างถูกต้องเลยเนี่ยจะเป็นยังไง

อาจารย์ช้างเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านที่ศึกษาศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับปีชง
เขาทำกันยังไงไปดูกันแบบเต็มๆที่วัดเล่งเน่ยยี่สองบางบัวทองกันครับ
ในปัจจุบันหากพูดถึงคำว่าปีชง
ทุกคนคงคุ้นหูไม่น้อย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าด้วยศาสตร์และความรู้
ที่ตกทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของชาวจีน
คำคำนี้มีความหมายเกี่ยวโยงกับปีนักษัตริย์
ปีเกิดที่เชื่อว่าดีหรือไม่ดีในปีนั้นๆ
หมอช้างทศพรศรีตุลา
มาเล่าเรื่องราวของปีชง วิธีแก้
และการส่งเสริมดวงประจำปี
เราไปกันที่วัดเล่งเน่ยยี่สองครับ
แน่นอนครับผ่านพ้นเทศกาลตรุษจีนกันไป
สิ่งหนึ่งที่คนจะคิดกันเสมอเกี่ยวกับเรื่องปีชง

เพราะว่าคิวฮอตยิ่งกว่าดาราซะอีก

ต้องบอกว่าปีตรุษจีนนี้ผ่านมา
ปีชงของคนเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเหมือนกัน
นะครับก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชงหรืออะไรก็ตาม
คือต้องบอกก่อนว่าคนก็จะมีความสงสัยว่า
ตกลงแล้วเนี่ยทำไมมันชงกันบ่อยเหลือเกิน จ
ริงๆเนี่ยในเรื่องปีชงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยในทุกๆสิบสองปีนะฮะไม่
ไม่ได้ว่าเกิดขึ้นเป็นประจำบ่อยๆเหมือนที่เราเห็นกันนะครับ

ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกุลปีมะเสงปีลิงเนี่ยนะครับ
เราจะไม่เรียกว่าปีชงนะเราจะเป็นปีที่ร่วมชง
ใครที่รู้สึกว่าจิตใจมันไม่ดีห่อเหี่ยว
หรือว่าบางทีถูกทักว่าชงชงชงเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ดี
แต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดเราเข้าใจนะ
โดยประสบการณ์ผมเจอมาหลายคนนะ
ที่ชงแล้วแบบดีขึ้นรวยขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นเนี่ย

คราวนี้ปีพศเหรอฮะปีพศของคนที่เกิดปีขาน
มีใครที่จะต้องระวังเป็นพิเศษไหม
จริงก็อาจจะมีบางรอบนะของขานที่แรงๆ

ก็คือ สองสี่เก้าสาม นะครับ

ก็จะแรงกว่าขาในรอบอื่นๆนะฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของระบบของธาตุ
ที่มีการปะทะกับปีนี้มากเป็นพิเศษนะครั
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราเข้าสู่ปีลิงธาตุไฟนะครับ
เพราะคนสองรอบนี้ก็จะเป็นธาตุที่เหมือนกับมีความขัดแย้ง

ถ้าสมมติจะให้ระวังที่สุดคือต้องระวังเรื่องอะไรฮะ

หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ชงเนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน นะครับ ฮะ

บางคนเนี่ยอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานที่มากขึ้น

บางคนเหนื่อยแล้วดีก็มีนะครับ
อันที่สองเนี่ยที่ต้องดูแลมากก็คือในเรื่องของสุขภาพ
เจ็บป่วยง่าย มีโรคประจำตัวนะครับ
หรือว่าในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุ

ส่วนปีขานแล้วพศที่รู้สึกว่าชงแล้วส่งเสริมให้ดีล่ะฮะ
อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปดูกับเรื่องของราศีเป็นองค์ประกอ
อืม อืมอืม อย่างเช่นสมมติว่าคุณบอกว่าคุณเกิดปีขาล
แต่ว่าพอไปดูเป็นราศีแล้วเนี่ยคุณเป็นคนราศีกัน
หรือว่าราศีมีนเนี่ยก็จะกลายเป็นการชงที่เป็นบวก
แน่นอนอีกสามราศีคือวอกมะเสงกุล

วอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีนักษัตริย์ที่มีการครบรอบนะ
คือชีวิตในปีนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นปีที่มีเส้นทางในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ
บางคนอาจจะเปิด ร้านใหม่ทำธุรกิจใหม่ อืม
มีงานใหม่ที่ ไม่ถนัดไม่คุ้นเคยนะ

ปีกุลเนี่ยก็จะเป็นผลในเชิงของการถูกใส่ร้าย

มะเสงเนี่ยข้อควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้ง
การทะเลาะเบาะแว้งคดีความนะครับ
คุณก็ไม่ควรจะไป แก้ปัญหาแทนคนอื่นนะ
แน่นอนว่านั่นคืออีกสามปีที่ร่วมชง
คือวอกมาเสงกุล บางคนบอกว่าปีที่กำลังจะดี ครับ
ปีปานกลางปี ที่ดีมาก อ่า อ่า
จริงๆต้องบอกว่าเอาเป็นปีที่ดีกันแล้วกันนะครับ
ถือว่าเป็นปีที่มีความก้าวหน้าในปีนี้มากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดในปีไก่ปีระกาเนี่ย
ถือว่าเป็นปีที่ดวงมีการเปลี่ยนแปลง

คือปีชวดนะครับปีชวดเนี่ยก็จัดว่าเป็นปี
เขาเรียกว่าเป็นซาฮะคือการสมพงษ์กับปีวอก
ส่วนปีที่เราถือว่าน่าจะมีพลังในการเป็นบวกมากที่สุดนะครับ
ก็คือคนที่เกิดในปีมะโรงนะครับ
ปีมะโรงเนี่ยเป็นหนึ่งในปีร่วมชงของปีที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นปีที่ได้รับผลดีนะครับ

ในทางดวงเนี่ยเราเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์แล้ว
กุมภานี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเข้าสู่ดวงใหม่

นั้นเนี่ยคนที่ชงก็ควรจะเตรียมตัวตั้งแต่ตรงนั้น
การแก้ปีชงเนี่ยให้อยู่ในช่วงของวันที่เท่าไหร่ฮะพี่ช้าง
จริงๆเนี่ยดีสุดก็คือในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ

เพราะว่าถ้ายิ่งเลยไปเรื่อยมันเริ่มชงแล้วเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ

ดีที่สุดก็คือว่าถ้ามีโอกาสนะครับไหว้ได้ทำบุญได้ให้เริ่มต้นเลย

บางคนบอกจะต้องไปถึงฮ่องกงมาเก๊าอ่า

จริงๆมีปัจจุบันมีเยอะมากนะครับหลายที่นะครับฮะ
แต่ถามว่าการทำบุญเนี่ยสามารถทำได้ทุกรูปแบบนะครับ
เพียงแต่ว่าอย่างในวัดที่เป็นวัดในแบบมหายาน

เป็นสถานที่ที่มีเทพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงชะตาอยู่

ที่นี่ก็เป็นวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยคนก็นิยมมากัน
เหมือนกันพอเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็เหมือนกับเตรียม
เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลจึงมาได้ทุกปี

มะเมีย ได้ คือ จริงๆทุกปีเนี่ยมาได้หมดแต่เพียงแต่ว่า
คนที่ชงอาจจะมีกรรมวิธีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกับปีอื่นๆ

เรื่องราวของปีชง มาจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีน
ยังมีความหมายถึงการมีโอกาสได้ทำบุญได้ทำกุศลเป็นหลัก
แต่จะมีหลักของการส่งเสริมดวงชะตาอย่างไร
ช่วงหน้านะครับ เราจะกลับมาบอกเล่าวิธีการส่งเสริมดวงชะตาในแต่ละปีกัน
สวัสดีครับ